มาสรุปกันอีกครั้งนะฮะสำหรับยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา

ซึ่งคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ได้แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ว่าวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ต่ำสิบเป็นวันที่สามแล้วนะ

แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดหกราย

อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือว่าหาแหล่งติดเชื้ออีกหนึ่งรายนะครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นอีก สิบสาม ราย
แล้วก็เป็นข่าวดีที่วันนี้ไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตนะครับ
ทำให้ผู้ป่วยสะสมในบ้านเราทั้งหมดมี สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
กลับบ้านไปแล้ว สองพันหกร้อยหกสิบห้า ราย
คุณดูตัวเลขนี้น่าสนใจมากว่า
ยังมีผู้ติดเชื้อโควิดรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยโอ้สองร้อยยี่สิบแปด รายเองนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตสะสมห้าสิบสี่รายนะครับ
ขณะที่การดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์
ก็เจ้าหน้าที่ส่งดำเนินคดี ห้าร้อยสิบ คน ตักเตือน เจ็ดสิบเก้า คน
ดำเนินคดีฐานชุมนุมมั่วสุมอีก เจ็ดสิบเก้า คดี
โดยอันดับหนึ่งก็คือมั่วสุมเล่นพนันนะครับ
คุณหมอทวีสินยังพูดถึงเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
เรื่องของการสำรวจพฤติกรรมของคนไทยนะครับ
รวมถึงการปลดล็อกบางพื้นที่ร้านค้าร้านขาย
ก็ต้องรอทางสบคพิจารณาแล้วก็การประกาศจากสบค.
ที่ชัดเจนนะครับว่าจะมีการปลดล็อกแล้วก็ผ่อนคลายอะไรบ้างนะครับ
รวมถึงเรื่องของการให้นมลูกนะครับ
ว่าการติดเชื้อไม่ได้ผ่านทางน้ำนมของแม่
หากแม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจะไม่มีผลต่อน้ำนม
ก็สามารถให้น้ำนมให้เด็กได้ตามปกติ
แต่ต้องป้องกันอย่างเข้มข้นด้วยการใส่หน้ากากอนามัย
ที่สำคัญก็คือเหมือนปั๊มนมเอาไว้
แล้วค่อยป้อนนมให้กับลูกด้วยขวดนมแทนนะฮะเว้นระยะห่างซะหน่อย
ส่วนการสำรวจพฤติกรรมของคนไทย
พบว่าพฤติกรรมประชาชนในช่วงเดือนเมษายน
มีความระมัดระวังในเรื่องของการสร้างระยะห่างทางสังคม

เพราะว่าจาก แปดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ความร่วมมือกลายเป็นผ่อนคลายตัวเอง

ส่วนการล้างมือการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยโอ้โห
คนไทยปฏิบัติได้ดีเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ส่วนล่าสุดราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศการขยายระยะเวลา
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรแล้วนะ
โดยระบุเหตุผลแบบนี้แม้จะควบคุมได้ในระดับหนึ่ง
แสดงถึงขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขไทย
ความเข้าใจสถานการณ์และความร่วมมือจากประชาชน
แต่โรคนี้ยังคงระบาดรุนแรงในหลายประเทศ
และมีการเดินทางเข้ามาในราชนาจักรไทยตลอดจน

ยังแสดงให้เห็นถึงโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ
แล้วก็ด้วยความไม่ประมาทจึงมีความจำเป็น
ต้องขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน

ซึ่งรัฐบาลได้ประเมินสถานการณ์
โดยเพิ่มความเข้มงวดหรือผ่อนคลายบางมาตรการ

ฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองรวมถึงฝ่ายเศรษฐกิจต่อไป
ก็ทั้งนี้การขยายพรกรฉุกเฉิน
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
นี่คือราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศออกมาแล้ว
อันนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ